มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยคุณชิสามายังมาแล้วยืนรออยู่มุมนู้นนะคะ
จะบอกว่าคุณชิสาจ๋าคุณมีคู่แข่งแล้วนะคะคู่แข่งของคุณเนี่ยเป็นพระทุดงค่ะ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะพระทุดงเนี่ยท่านเดินทางโปรดสัตว์จากตัวอำเภอเมืองน
ราชศรีมาเรื่อยไปจนถึงอำเภอเฉลิมพระเกียรติของโคราชนั่นแหละค่ะ
แต่พอไปถึงเนี่ยคือญาติโยมเนี่ยกางเต็นท์ไว้กะว่าจะให้ท่านเนี่ยทำวัดเย็น
แต่เปล่าเลยค่ะไม่ได้ทำวัดเย็นญาติโยมเนี่ยก็ต้องจับขาเต็นท์
ส่วนท่านก็กลายเป็นนักพยากรอากาศนักรายงานพยากรอากาศต่างเนี่ยนะคะ
จำเป็นไปเฉพาะกิจไปเชิญชมคลิปค่ะ นี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหุบใหญ่
นะครับคณะพระธุดงค์จังหวัดนครราชสีมา เหยียบเท้าเข้ามาก็เจอกับพายุฤดูร้อนนะครับ จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองอย่างแรงเลย นะครับเราเต็นท์ที่กลางรับ โยมต้องจับขาเต็นท์คนละขาสองขาช่วยกัน โอ้โหลมแรง เออ นะครับ ไปหมดแล้วครับเต็นท์กระจุยกระจายหมดพัง
นี่คือบรรยากาศสดๆครับบริเวณหุบใหญ่ตำบลอะไรโยม
ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
กับข่าว พยากรณ์อากาศภูมิภาคนะครับโอ้ยไปหมดแล้วครับเต็นท์ไปหมดแล้ว
คือถ้าท่านมีกำหนดลาศิกขาเนี่ยนะ

ใช่ รายงานได้เป็นเรื่องเป็นราว

เหมือนเคยรายงานสภาพอากาศมาก่อนนะคะ

นี่เป็นพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ช่วงหัวค่ำครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำ
หุบใหญ่ในตะบนหนองยาง

ขณะที่คณะพระทุดงจาก

เพื่อให้ท่านสวดมนต์ทำวัดเย็นว่างั้นเถอะ
แต่พายุฤดูร้อนอย่างที่คุณชิสา

ช่วงนี้มันจะมามันก็มาเลย
นะฮะแล้วพอสภาพอากาศเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ท่านก็หมดหน้าที่การรายงานสภาพอากาศนะครับ
ก็กลับมาสวดมนต์ทำวัดเย็นเหมือนเดิม
แต่ผมบอกแล้วนะนะฮะว่าถ้าหากนะ
ถ้าท่านมีกำหนดลาศิกขานะคุณชิสานี่มีคู่แข่งแล้วนะฮะนี่ นะ